ไม่ใช่เห็ดธรรมดาอย่างแน่นอนได้ออกรายการตลอดข่าวของเราแบบนี้
มันเป็นเห็ดรูปร่างประหลาดแล้วมันแปลกหาดูได้ยาก
รวบรวมมาให้ได้ติดตามกันแล้วครับ
ฝนตกอีกแล้ว
ช่วงนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมบ้านเราเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝน
จึงทำให้เรานึกถึงพืชชนิดหนึ่งที่มักจะขึ้นช่วงหน้าฝนอย่างเห็ดนั่นเอง
วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเห็ดกันสักหน่อย
แต่รับรองว่าไม่ใช่เห็ดธรรมดาอย่างแน่นอน
เพราะเราได้รวบรวมเห็ดรูปร่างแปลกหาดูยากมาฝาก
จะมีเห็ดอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
มาประเดิมกันที่เห็ดชนิดแรกกับเห็ดแปลกรูปร่างคล้ายสมองคน

คุณพระคุณเจ้านี่เห็ดอะไรกันเนี่ย
มีรูปร่างคล้ายกับสมองคนยิ่งนัก
เรียกได้ว่าทำเอาชาวบ้านในพื้นที่บ้านร่องไฮ
ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

เพราะไม่เคยพบเห็นเห็ดรูปร่างแปลกแบบนี้มาก่อน
ซึ่งเห็ดชนิดนี้ขึ้นภายในบริเวณบ้านของคุณเคมิกาจันเปล่ง
โดยเธอได้เล่าว่าพบเห็นเห็ดแปลกชนิดนี้
ขึ้นตรงโคนต้นกล้วยตอนเดินไปทำสวน
ซึ่งเห็ดชนิดนี้ขึ้นมาตรงโคนต้นกล้วยจำนวนสิบดอก
ซึ่งถ้าดูด้วยตาเปล่าแล้วมันมีลักษณะคล้ายกับสมองคน
แถมมีเส้นแดงข้างในคล้ายกับเส้นเลือดในสมองอีกด้วย
ด้วยความประหลาดนี้เธอจึงได้นำไปถามผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ถึงจะเป็นเห็ดที่มีรูปทรงน่ากลัวคล้ายกับสมองคน
แต่แฝงไปด้วยความอร่อยและคุณค่าทางสารอาหารมากมาย
สามารถทานได้และยังไม่ค่อยพบเห็นได้มาก
ในประเทศไทยอีกด้วย
หากเห็ดเมื่อกี้ยังหายากไม่พอ
ไปต่อกันที่เห็ดมือผีเห็ดหายากอันดับสองของโลก
ที่จังหวัดพยาวกันเลยดีกว่า
เห็ดก่อนหน้านี้ว่าแปลกแล้ว
เจอเห็ดอันนี้เข้าไปบอกได้เลยว่าแปลกกว่า
อุ้ยขนลุกอะ
เห็ดอะไรทั้งแปลกและดูน่ากลัวในเวลาเดียวกัน
ซึ่งเห็ดชนิดนี้ปรากฏขึ้นในบ้านเลขที่

บนแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
โดยผู้พบเห็นก็คือคุณสมนึกสุขสำราน
ผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นั่นเอง
โดยเธอบอกว่าการพบเห็ดชนิดนี้ค่อนข้างสยองสักหน่อย
เพราะเธอนั้นตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้กลิ่นคล้ายศพ

เธอจึงเดินสำรวจจนเจอเข้ากับวัตถุประหลาด
คล้ายปลาหมึกโดนแมงวันรุมตอมที่พื้นที่สวนในบ้าน
แวบแรกเธอก็ตกใจ
นึกว่ามีใครมาเล่นพิเรนอะไรใส่บ้านของเธอ
แล้วก็พบว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่วัตถุประหลาดแต่อย่างใด
แต่มันคือเห็ดมือผี
เห็ดสุดแปลกที่ค้นพบได้ยากเป็นอันดับสองของโลกนั่นเอง

ซึ่งเห็ดชนิดนี้จะโดดเด่นในเรื่องของรูปร่าง
ที่มีลักษณะคล้ายปลาหมึก
แต่บางคนก็ว่าคล้ายมือของพูดผี
แถมยังมีกลิ่นเหม็นรุนแรงคล้ายกับกลิ่นซากศพอีกด้วย
เมื่อเจ้าของบ้านรู้ดังนั้นก็ดีใจยกใหญ่
เพราะเชื่อว่าเห็ดชนิดนี้อาจมาให้โชคกับตนก็เป็นได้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

เรื่องของเห็ดนะแต่ฝากเตือนไว้ละกัน

ท้องเสียกันไปก็หลายลายแล้วแหละในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม